ส่วนที่จังหวัดนนทบุรีครับตำรวจสั่งปรับปรับคนขับรถบรรทุกหกล้อนะครับ
คนใช้รถใช้ถนนนะครับถ่ายคลิปรถบรรทุกนี้ไว้ได้นะครับ
ถ้าดูด้วยตาเปล่าคุณผู้ชมอาจจะมองผ่านผ่านเผิน
แต่นี่เรามีลูกศรสีแดงนำสายตาท่านเห็นไหมว่ามันมีเหล็กยื่นออกมาด้านข้างนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นถนนราชพฤกษ์กลางดึกนะครับคืนวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนนะครับ
แล้วก็เรียกร้องให้มีการตรวจสอบ ตำรวจสพบางกรวยครับ
ตรวจสอบรถบรรทุกคันนี้ปรากฏในคลิปเพื่อจะพาตัวคนขับรถบรรทุกมาดำเนินคดี
ส่วนช่วงเช้าที่ผ่านมาในองค์อาจดาทองอายุสามสิบสี่ปีคนขับรถนะครับ
เข้าพบตำรวจเพื่อรับทราบข้อหาตามความผิดพร.
จราจรในข้อหาบรรทุกสิ่งของยื่นเกินความยาวของตัวรถ
ซึ่งมีอัตราโทษปรับไม่เกิน สี่พัน บาท
แล้วก็สารภาพว่าไอ้คืนนั้นน่ะไอ้คืนนั้นน่ะนะครับ
ให้ไปส่งที่บ้านลูกค้าย่านถนนนครอินทร์
ยอมรับว่าบรรทุกโครงสร้างบ้านยื่นเกินออกจากตัวรถบรรทุก
จึงพยายามเลี่ยงนะครับมาขับตอนกลางคืนแทน
แต่ไม่คิดว่าจะถูกถ่ายคลิปแบบนี้
ยอมรับว่าทำผิดแล้วครับเรียกร้องให้สังคมนะฮะ
ก็ให้อภัยเขาเขาขอโทษหลังจากนี้จะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว
อีกกรณีหนึ่งอีกกรณีหนึ่งมีคนถ่ายนะครับถ่ายรูปรถบรรทุก
เป็นรถกระบะบรรทุกโฟมเกินขนาดครับนู่นฮะนู่นฮะไปแล้วไปแล้วไปแล้วสุดจะสุดจอแล้วนะ นะครับ
ตรงนี้อยู่วงเวียนนะครับวงเวียนพระรามอำเภอเมืองนนทบุรี
ตัวรถไปเยอะมากจริงนะคะ นะครับ
ผมว่าเกินไปพักเกินห้าเมตรอะ คือคือน้ำหนักมันอาจจะไม่เท่าไหร่
แต่ว่าทัศนวิสัยในการมองเห็นมีปัญหาแน่ ใช่ไหมคะ ใช่ครับ
นายจิรพัฒน์พึ่งปฐมพรเจ้าของนะครับ ก็ตรวจสอบพบว่า
หนึ่งมีนาคมสองพันหกสิบหกรถคันนี้เคยกระทำผิดมาลักษณะนี้แล้ว
คือบรรทุกเกินแล้วก็ล่าสุดสามกรกฎาคมก็ได้นะครับ
ก็ทำผิดซ้ำอีกประสานให้มาพบตำรวจเพื่อจับปรับดำเนินคดี
จิลพัฒน์เปิดเผยบอกว่าเขามีอาชีพขับรถรับจ้างขนส่งสินค้า
ได้เที่ยวเจ็ดร้อยห้าสิบนะวันเกิดเหตุเก้าโมงเช้า
บรรทุกรังโฟมจำนวนมากมาจากตลาดไทยจะไปส่งนครปฐม สาเหตุก็เพราะรังโฟมมันมีน้ำหนักเบาหากบรรทุกได้น้อยก็ไม่พอค่าใช้จ่ายที่รับจ้างมารู้ว่าผิดกฎหมายอ้าว รู้ว่าผิดกฎหมายเคยถูกจับแล้วแต่ที่ต้องทำ
เพราะว่าวิ่งรับกล่องโฟมเดือนละครั้งต่อไปจะหาวิธีแก้ไข
ไม่ให้ผิดกฎหมายจราจรก็ท่านก็ต้องคิดในมุมกลับด้วย
ถ้าท่านจะต้องมาเสียค่าปรับค่าปรับอยู่แบบนี้
ยังไงมันก็ไม่พอค่าขนส่งอยู่ดีแล้วครับเปลี่ยนวิธีอื่นนะฮะ
ถ้าเกิดอันตรายบนท้องถนนขึ้นมายิ่งไม่คุ้มเข้าไปใหญ่นะคะ
โอ้โหดูการบรรทุกแล้วสุดยอดเหลือเชื่อจริง
ใหญ่กว่าตัวรถเป็นเท่าตัวเลยค่ะ